ถนนคลองมหาราชขาด
พอขาดปั๊บน้ำมันทะลักสิครับน้ำมันทะลักมาฝั่งเนี้ย

เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้รถแบ็คโฮ
เข้าไปนะครับเพื่อทำคันป้องกัน

ดูน้ำมันทะลักสิขนาดไฟส่องอะ ครับ เฉพาะหน้าก่อน
น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา คุณผู้ชมนี่ฮะนี่ฮะตรง ที่มันขาดเห็นไหม ค่ะ โอ้โ ฮค่ะ
โอ้เห็นชัดเลยอะ อืม ทะลัก มาแบบอื้อฮื โอ้โหทะลัก เข้าไป
ทำเป็นคลองได้เลยนั่นน่ะ มองเป็นคลองได้เลยนะครับ
เป็นทางยาวกว่าสามสิบเมตรน่ะน้ำทะลักทะลักทะลักทะลักนะฮ
เข้าสู่คลองมหาราชอย่างรวดเร็ว ถนนเนี่ยนะครับโอ้โห ค่ะ
มูลนิธิร่วมกับตันยูครับต้องไปอบพยพประชาชนที่ติดอยู่ในบ้านออกมา
เนื่องจากน้ำมันไหลไหลแรงนะครับแล้วเชี่ยว
ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ต้องเอารถแบ็คโฮมาทำคัน
มาปั้นคันกันคันกั้นน้ำ นะเพื่อไม่ให้มันขยายวงกว้างไปก่อนนี้ อืม
ขณะที่การจราจรไม่ต้องพูดถึงเป็นอัมพาต
มีการประกาศให้เลี่ยงเส้นทางนะครับ คนที่ใช้รถต้องไปใช้เส้นอื่นแล้ว
ถนนในจุดที่ขาดคาดว่ายังไม่สามารถจะซ่อมได้หรอกครับ
เพราะว่าน้ำมันท่วมอยู่ต้องต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้
ส่วนสถานการณ์ของจังหวัดชัยนาทขณะนี้นะครับ
มีประชาชนต้องอบพยพขึ้นมาสร้างเพลิงพัก
แล้วกางเต็นต์นอนริมถนนกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ปัจจุบันนี้นะ สองพันห้าร้อย ครอบครัวแล้วนะครับ
น้ำท่วมแล้วเนี่ยหกตำบลครับคุณผู้ชมฮะ